ดูข่าวนี้นะครับกลุ่มชายชะกันเนี่ยไปพาพวกมา
พามาหลายคนทีเดียวนะครับมารุมคู่อริ
แล้วแต่ละครั้งที่เขากระหน่ำตีกระหน่ำทำร้ายลงไป
แต่ละจุดเนี่ยนะอย่างไม้เบสบอลเนี่ยนะเน้นที่หัว
ตีซ้ำตีซ้ำอยู่ที่หัว หมดสติอยู่ในปั๊มเลยครับ
ผมพูดเกินจริงไปไหมครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็นภาพแล้ว
แล้วเราต้องหยุดภาพเป็นบางช่วงเพราะว่าภาพมีความรุนแรงครับ
ตะบนป่าซางอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายครับจับภาพ
พวกวิ่งเข้าไปกันในปั๊มน้ำมันนี้
รุมทำร้ายโดยใช้ไม้เบสบอลครับ
คุณผู้ชมกระหน่ำตีแล้วที่ผมดูเนี่ยเน้นตีหัว
ผู้ชายเสื้อสีแดงคู่อลิตีไม่ยั้งครับเอาเท้ากระทืบกระทืบกระทืบอีก
จนผู้ชายสวมเสื้อสีแดง
ฟุบนี่ โอ้โหนี่ฟุบไปแล้วนะเนี่ย

เหตุเกิดประมาณตีสองกว่าของสิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมาครับ
ตำรวจสภแม่จันทร์เข้าตรวจสอบกับแพทย์เวร
โรงพยาบาลแม่จันทร์แล้วก็กู้ภัยทับยั้งแม่จันทร์ฮะ
ทราบชื่อผู้บาดเจ็บคือนายสารวุฒิภูมิรัฐอายุสามสิบห้าปี
ขณะที่ผู้ได้รับบาดเจ็บอีกรายนะครับกล้องวงจรปิดจับภาพไม่ได้
แต่ถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสคือนายอภิชัยแสงสายอายุยี่สิบแปดปี
เสื้อยืดคอกลมสีน้ำตาลกางเกงยีนครับ
แล้วก็มีบาดแผลที่ศีรษะคิ้วแตกกรามหักนอนไม่ได้สติ

อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อห่างจากปั๊มน้ำมันไปสิบเมตรครับ

กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลแม่จันทร์ทั้งสองคนเลย
จากการสอบถามทราบว่าทั้งสองกลุ่มเคยมีเรื่องกันมาก่อนครับ
แล้วมาเจอกันมาจ๊ะกันอีกครั้งโอ้โหดูสภาพ
ที่หน้าร้านสะดวกซื้อนะครับใกล้กับปั๊มน้ำมันเนี่ยมีเรื่องกันอีกครับ
กลุ่มผู้บาดเจ็บมาด้วยกันสามคน ถูกกลุ่มคู่อริตามพวกมาทำร้าย
นายอภิชัยเนี่ยถูกทำร้ายอาการสาหัสฟุบอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
ส่วนสาราวุฒิวิ่งหนีเข้าไปในปั๊ม
โดนกลุ่มคู่หลีตามเข้าไปทำร้ายอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไป
ส่วนเพื่อนมาด้วยกันอีกคนวิ่งหนีไปซ่อนตัว
ในข้างซอยร้านสะดวกซื้อรอดครับคนนี้รอด
ทีมข่าวสอบถามพนักงานร้านสะดวกซื้อเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เห็นกลุ่มชายชะกันเป็นสิบอะ นั่งเล่นอยู่หน้าร้าน คล้ายมารอใคร
จากนั้นมีกลุ่มวัยรุ่นสามคนครับซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์กันมา
พอมาจอดรถที่หน้าร้านโอ้โหชุลมุนต่อยกันวุ่นเลย
ส่วนพนักงานปั๊มเขาบอกโอ้โหพี่ผมเห็นตั้งแต่ไม้เบสบอลลุมตีไม่ยั้งแล้ว
แต่ไม่รู้ไม่หนำไม่หนำใจหรือยังไงวัยรุ่นอีกสองคน
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามามากระทืบซ้ำอีกครับ
โวยวายจากเซเว่นมาก็วิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามาคนหนึ่ง อืม
วิ่งเข้าไปถึงนี้แล้ววิ่งกลับมามาล้มตรงนี้ครับ
ครับ แล้วก็โดนตรงนี้ครับโดนตีตรงนี้แหละครับ
อืมคนตีมีประมาณกี่คนครับ สิบกว่าคน
อืมเขาใช้อะไรตีครับ ไม้เบสบอลครับ อืม สาม
ไม้บอลสามอัน

ตำรวจสพแม่จันทร์นะครับระบุว่าหลังเกิดเรื่องนะ
กลุ่มชายชะกันที่ก่อเหตุมาแสดงตัวแล้วก็
ให้ปากคำกับตำรวจนะครับหลังจากนี้เนี่ย
ตำรวจจะตรวจสอบพยานหลักฐานแล้วก็ดำเนินคดีนะครับ
ส่วนตอนโอ้โหผู้บาดเจ็บคุณผู้ชมฮะ
อาการยังสาหัสนะครับขอให้น้องทั้งสองคนปลอดภัยแล้วกัน